แชร์ลูกโซ่ออก อาละวาดอีกแล้วครับท่าน แชร์ลูกโซ่ตอนนี้ครับ ครับเอาอีกแล้วเหรอฮะ
ลงพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ไปบอกเกษตรกรภาคอีสานบอกว่า
ยืนยันว่าถูกแอบอ้างนะครับไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องทั้งสิ้น

นายมงคลลีลาธรรมกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจ
ขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
บริษัทขายตรงผลิตภัณฑ์การเกษตรที่มาชักชวนให้สมัครเข้าเป็นสมาชิก
โดยแอบอ้างชื่อของธนาคาร
หลังจากมีเกษตรกรจังหวัดชายภูมิและมุกดาหาร
หลายรายสอบถามมายังสาขาธนาคารในพื้นที่
เพื่อขอรับสิทธิพิเศษในการขอสินเชื่อครับ
บริษัทดังกล่าวได้เสนอให้ซื้อทุนไม่ใช่ขอขออภัยนะฮะ
เสนอให้ซื้อหุ้นโดยมีผลตอบแทนรายวัน

รวมทั้งให้หาสมาชิกเพิ่มและซื้อสินค้าจากบริษัท
หากเกษตรกรลงทุนสมัครเป็นสมาชิก
ก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการขอสินเชื่อจากธนาคาร
วงเงินรายละหกแสนบาทเลยทีเดียว
เรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ธนาคารไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
รวมทั้งไม่มีนโยบายให้สิทธิพิเศษในการอนุมัติสินเชื่อเกษตรกร
หรือเอกชนรายหนึ่งรายใด
เมืองต้นธนาคารได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ชี้แจง
สาขาที่มีเกษตรกรสอบถามเข้ามานะครับ

เพื่อเอาผิดต่อบริษัทขายตรงที่แอบอ้างต่อไป ครับ